อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นคลิปที่สามารถบันทึกเอาไว้ได้
เรียกแท็กซี่ครับจะเดินทางไปที่สนามบิน
จากสาทรไปสุวรรณภูมิในราคาค่าโดยสาร หกร้อย บาทครับ
ผู้โพสต์อ้างว่าได้เรียกแท็กซี่สีเขียวเหลืองทะเบียน หนึ่ง มมกไก่ แปดพัน
จากโรงแรมย่านสาธรณ์ช่วงสี่แยกช่องนนทรี
ไปส่งเพื่อนที่สนามบินสุวรรณภูมิ
พอขึ้นรถไปปรากฏว่ามิเตอร์เริ่มที่ สี่สิบห้า บาท
คือปกติเนี่ยรถแท็กซี่จะเริ่มที่ สามสิบห้า บาท
แต่คันนี้เขาบอกว่าเริ่ม สี่สิบห้า บาท ก็ยังไม่ได้เอะใจ
เพราะคนขับอาจจะกดทิ้งไว้ตั้งแต่เอากระเป๋าขึ้นรถ
จากนั้นพอขึ้นทางด่วนไปไม่ถึง สิบ นาที
ค่าโดยสารเนี่ยวิ่งไปอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาท

ผู้โพสต์บอกว่าคนขับนำมือไปกดหลังพวงมาลัยอยู่บ่อยครั้ง
คล้ายกับที่เห็นในเหตุการณ์แท็กซี่มิเตอร์เทอร์โบ

พอถึงสนามบินสุวรรณภูมิปรากฏว่า
ค่าโดยสารเนี่ยไม่รวมค่าทางด่วนนะครับ
อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท
หลังเกิดเหตุไม่มีเวลาโต้เถียงมากนัก
ก็กลัวว่าเพื่อนจะไปเช็คอินขึ้นเครื่องไม่ทัน
ผู้โพสต์ก็หอบหลักฐานคลิปวิดีโอไปแจ้งความที่สนามบิน
ตำรวจบอกว่าทำอะไรไม่ได้ครับ

พอบอกมาแบบนี้ผู้โพสต์ก็เลยไปร้องเรียน
ไว้ที่เคาน์เตอร์เรียกแท็กซี่สนามบินชั้นล่าง
และพบว่าคนขับคนดังกล่าวลงทะเบียนไว้กับสนามบินด้วยนะครับ
ในช่วงเย็นที่ผ่านมากรมการขนส่งทางบกก็เรียก
นายประมวลศักดิ์ธนบุรีคนขับแท็กซี่ทะเบียนหนึ่ง
มมกไก่ แปดพัน หรือว่า แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับ
กรุงเทพมหานครมาตรวจสอบสภาพรถ
แต่จากการตรวจสอบไม่พบความผิดปกติของมาตรวัดโดยสาร
เจ้าหน้าที่ตรวจสภาพรถแล้วก็เจ้าหน้าที่ตรวจการ
จึงได้นำรถไปทดสอบภาคสนามโดยวิ่งตามสถานที่จริงระยะทางจริง

จะไม่พบความผิดปกติของมาตรค่าโดยสาร
แต่เมื่อพิจารณาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพบว่า
อัตราค่าโดยสารที่เรียกเก็บไปนั้นสูงเกินกว่าอัตราค่าโดยสาร
ทางราชการกำหนดเมื่อเทียบกับระยะทางจริง
จึงมีความผิดตามพรบรถยนต์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หกสิบหกทับห้า นะครับ
เปรียบเทียบปรับสูงสุดทันที ห้าพัน บาท
และบันทึกประวัติการกระทำความผิดไว้ที่ศูนย์ข้อมูลประวัติผู้ขับรถสาธารณะ
หากว่าหลังจากนี้พบการถูกร้องเรียน
พบการกระทำความผิดซ้ำในข้อหาเดิม
จะพิจารณามาตรการพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับรถทันทีครับ